ปีแล้วนะคะแต่ว่ายังเรียกลูกค้าให้มาซื้อหนังสือพิมพ์ได้
เสียงใสแจ๋วเลยค่ะไปฟังกันก่อนเลยค่ะ
ครับ พิมพ์จ้าพิมพ์ไม่ไม่เจ้าเลยเลือกเลยค่ะ พิมพ์ไม่ไม่เจ้าเลยเลือกเลยค่ะ ก็แค่นี้เองค่ะ เลือกเลยค่ะ เออเออคุณเสียงใช้ได้นะ
เสียงเรียกลูกค้าไม่เหมือนใครจริงนะคะ
ยอมรับว่าไม่เหมือนใครเสียงใสแจ๋วเลยทีเดียวค่ะ
เป็นเสียงของคุณยายทองอยู่ทองทิพเนธนะคะ
เป็นอาม่าวัยแปดสิบแปดปีก็สร้างรอยยิ้ม
ให้กับประชาชนที่ไปจับจ่ายซื้อของในตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรำเป็นอย่างดี
ส่วนใหญ่ก็อดไม่ได้ค่ะต้องเข้าไปอุดหนุนนะคะ

อาม่าบอกว่าขายหนังสือพิมพ์บนแผงนี้มานานกว่า สี่สิบ ปีแล้วนะคะ
ทำให้มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็สุขภาพจิตที่ดีค่ะ
ทุกวันมันก็อยู่เนี่ยทั้งวันอะมันเคยแล้ว อาม่ามีความสุขในการ
นั่งขายแล้วก็เรียกลูกค้าแบบนี้นะคะ ใช่แล้วค่ะ ก็นั่งอย่างนี้ขายอย่างนี้แหละเดินเข้าเดินออกบ้านก็อยู่ติดกันนี่เอง
ที่ตลาดเนี่ย ถ้าอยู่บ้านเป็นยังไงคะ
มันนอนแล้วมันเหนื่อย
แล้วเราเดินเดินเข้าเดินออกคุยคนนู้นคนนี้มันเพลินแล้วมันก็มันก็ไม่ไม่ได้คิดอะไรมันก็สบายใจมันก็สนุกไปวันหนึ่ง
อาม่าบอกนอนแล้วก็เหนื่อยนะคะซึ่งก็ตรงกับลูกสาวของอาม่าที่บอกว่า
ช่วงที่แม่นอนอยู่ที่บ้านไม่ได้ออกไปไหนเห็นชัดเลยนะคะว่าสภาพร่างกายนั้นซุดลง
แต่พอได้มานั่งขายของในตลาดทำให้อาม่านั้นมีความสุขสุขภาพจิตดีร่างกายแข็งแรงขึ้นค่ะ
จากลีลาน้ำเสียงการเรียกลูกค้าของอาม่าที่ไม่เหมือนใครนะคะถูกอกถูกใจลูกค้าที่เดินผ่านก็
อุดหนุนทำให้อาม่าขายหนังสือพิมพ์ได้วันละกว่าหนึ่งร้อยฉบับ
โอ้โหเพราะเสียงนี่เองที่เรียกลูกค้าเอาคุณเรียกซิอะ
หนังสือพิมพ์ใหม่ๆแล้วจ้า หนังสือพิมพ์ไทยรัฐใหม่ๆ